เห็นสาวสวยไปแล้วมาดูหนุ่มหล่อกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าเขามากันเป็นแก๊ง
หล่อก็ส่วนหนึ่งเรื่องฮาเนี่ยมาเต็มอยู่แล้วนะคะ
แก๊งเขานี่นะคะห้าพระเอกเพื่อนซีเลย
เจมส์จีรายุอเล็กธีรเดชเป๊กเปรมมณัฐ
ปีแล้วนะที่แก๊งเขาหายกันไปในโซเชียลนะ
บอกเลยว่ากลับมาคราวนี้เต็มแพ็คเก็ตค่ะ

แล้วเป็นความวุ่นวายที่น่าอัศจรรย์จริง

เมื่อไหร่ที่เขารวมตัวคือต้องใช้คำนี้

ครั้งนี้เขามีภารกิจสุดฮาเช่นเดิม

เป็นการจับผิดคนบาปของหนุ่มคุณผู้ชม
ฮาทั้งขำกันจนท้องแข็งเลย

ทีได้ เดี๋ยวนะอันนี้เอาใหม่ใหม่.
ดูดูดูเอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะพามพาม

ผมอยากรู้ไอ้ character พี่คือมันต้องแบบออกกำลังกายหรือว่าอะไรวะ

ใส่เกส อะอ่า หน้านี้ไอ้เกส จะต้อง

ทำทำไมวะ ไม่เข้าใจเลยมัน
คะคุณดูรู้เรื่องไหม

ฟังบ่ฮู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว

ไม่ได้แต่ได้แต่ขายขำเออ
คุณอยากรู้ไหมว่าท้ายที่สุดแล้วใครคือคนบาป

เพื่อนเขาบอกมาแบบนี้ซึ่งบทลงโทษที่พวกเขาต้องทำตั้งตาดูดีนะคะ
เพราะว่างานนี้ไม่เหลือคราบความหล่อของพระเอกเลยค่ะ
ในวันที่มันพูดอะไรก็ได้ มันเอาแน่เว้ย นึกดูว่าเมื่อกี้
กลายเป็นแบบว่าพระเอกหัวโล้นหัวล้านกันไปหมดเลยนะคะ